แล้วก็สังเกตอาการตัวเองดีๆว่ามีอาการเข้าข่ายโควิดหรือเปล่า
ส่วนอากาศเนี่ยก็ต้องเตือนกันคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันแปรปรวนจริงๆสัปดาห์นี้
เดี๋ยวอุณหภูมิภาคกลางเนี่ยจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ปลายสัปดาห์จะหนาวขึ้นอีกนะ
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกเลยครับกรมอนามัยออกมาแนะนำให้ใครที่เดินทางกลับจากภูมิลำเนาไปท่องเที่ยวเทศกาลปีใหม่
แล้วเข้าไปในสถานที่ที่คนเยอะๆคนแน่นๆเนี่ยแล้วจะต้องกลับเข้ามาทำงานในเช้าวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอให้เฝ้าระวังอาการตนเองครับว่ามีหรือเปล่านะพวกไอเจ็บคอมีไข้ปวดกล้ามเนื้อมีน้ำมูกปวดหัว
หายใจลำบากถ้ามีนะ ตรวจ เอ ที เค เพื่อความมั่นใจไว้ก่อน ป้องกันการระบาดอีกรอบของโควิด สิบเก้า ครับ
ถ้าตรวจแล้ว เอ ที เค มันขึ้น หนึ่ง ขีด ไม่ติดเชื้อแต่คุณยังกังวลว่าเอ๊ะมันจะเสี่ยงไหมนะ
ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยครับล้างมือบ่อยๆทำความสะอาดของใช้ส่วนตัว
อย่าไปใช้ของร่วมกับคนอื่นแล้วก็เว้นระยะห่างไว้ก่อนนะครับ หากตรวจแล้วพบเชื้อก็แยกตัวรักษาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวโควิดมันจะระบาดเป็นวงกว้างอีกนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับใครใช้งานรถยนต์ที่อายุเกินเจ็ดปีสามารถไปต่อภาษีออนไลน์ได้ไม่ต้องไปที่ขนส่งนะ
โดยกรมการขนส่งทางบกครับอำนวยความสะดวกให้เจ้าของรถทุกประเภท
ใครเป็นเจ้าของรถที่อายุเกินเจ็ดปีมอเตอร์ไซค์อายุเกินห้าปีและรถค้างชำระภาษีเกินหนึ่งปี
ให้เอารถของท่านไปตรวจสภาพกับสถานตรวจสภาพเอกชนหรือว่าตรอให้เรียบร้อยก่อน
แล้วก็ไปดำเนินการชำระภาษีออนไลน์ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก
เพื่อจะรับเครื่องหมายเสียภาษีและใบเสร็จผ่านทางไปรษณีย์ภายใน ห้า วันทำการครับ
ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อความสะดวกของคนใช้รถนั่นเองนะครับ
ปิดท้ายด้วยสภาพอากาศครับสัปดาห์นี้เนี่ยคุณผู้ชมเตือนเลยนะ
แปรปรวนเล็กน้อยเพราะช่วงวันที่ สองถึงห้า มกราคมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงครับ
ทำให้อุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้นเล็กน้อยก็อุ่นขึ้นนั่นแหละแต่ตอนบนยังมีอากาศเย็นถึงหนาวเลยแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าอยู่
แต่ว่าปลายสัปดาห์ช่วง หกถึงแปด มกราคม ไอ้มวลอากาศเย็นจะมาอีกระลอกนะจะแผ่เสริมลงมาทางตอนบนของไทยครับ
ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ทำให้ภาคเหนือครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเก้า องศา อีสานอยู่ สิบสองถึงสิบเก้า องศา
กรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา อาจจะมีฝนด้วยนะ นี่มีฝนมาควบหนาวเลย
ฝนจะร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ